ณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ประชากรไทยที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปกว่า สิบสอง ล้านคน
หรือคิดเป็น สิบเก้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ชี้ชัดได้ว่าประเทศไทย
ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเต็มตัวแล้ว จึงไม่แปลกใจที่หลายพรรคการเมือง
พร้อมใจกันชูนโยบายเพื่อผู้สูงวัยหวังช่วงชิงคะแนนนิยมจากคนกลุ่มนี้
แต่หากนับจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป
ครั้งนี้มีอยู่กว่า ห้าสิบสอง ล้านคน
ถามว่าคนแต่ละเจเนเรชั่นมีความหมายทางการเมืองสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้หรือไม่

คำตอบก็คือแต่ละเจเนอเรชั่นมีชุดความคิดและประสบการณ์ทางการเมืองแตกต่างกัน
และมีผลประโยชน์ทางการเมืองทั้งเฉพาะหน้าและในอนาคตที่ไม่เหมือนกัน
ดรสัติธรธนานิธิโชติผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้า
วิเคราะห์ถึงฐานความคิดและการตัดสินใจทางการเมืองของคนกลุ่มเหล่านี้
ว่าผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็คือเจนเบบี้บูมเมอร์
มีแนวโน้มที่จะเทคะแนนไปให้ฝั่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพรรครวมไทยสร้างชาติ
เห็นได้จากฐานเสียงของพักพลังประชารัฐเมื่อปี สองพัน
ที่พอจะแปลเปลี่ยนมาเป็นคะแนนนิยมให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติในรอบนี้
เดียวกันคนคนเจนเบบี้บูมเขาก็มีหัวประชาธิปไตยก้าวหน้าประชาธิปไตยกินได้อยู่เหมือนกัน ซึ่งตรงเนี้ยคะแนนก็น่าจะไปตกอยู่กับทางฝั่งเพื่อไทย ก็คือคนที่เคย นิยมชมชอบมาพรรคเนี้ยมาตั้งแต่ยุคไทยรักไทยพลังประชาชนอะวันเนี้ยเขาเป็นเป็นคนที่อายุเกินหกสิบ ฐานเสียงตรงเนี้ยก็ยังอยู่หนาแน่น นะครับพูดง่ายๆพอพูดถึงเจนระดับสังคมสูงวัยเนี่ยคนที่จะมี ส่วนแบ่งทางการตลาดทางการเมืองเยอะหน่อย
ก็จะรวมไทยสร้างชาติเพื่อไทย
ส่วนที่วิเคราะห์กันว่าการเมืองตอนนี้

ระหว่างผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป
และผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีลงมา
รสติธรเห็นว่าการมองแบบนั้น
พรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคประชาธิปัตย์ Gen
ประสบการณ์มาแล้วกับทุกทุกพรรคทุกรูปแบบ
ขณะที่กลุ่มคนในช่วงวัย สี่สิบ ปีลงมา

น้อมเอียงมาทางพรรคอนาคตใหม่

คะแนนที่เคยตุนไว้ หก ล้านเสียงในปี สองพัน

ได้คะแนนถึง แปด ล้านเสียงในปีนี้ได้

ที่จะเทมาที่พักก้าวไกล
ผู้ที่มีอายุ สี่สิบสองถึงห้าสิบเจ็ด ปี

จะมีอิทธิพลต่อการเลือกตั้งในครั้งนี้มากที่สุด
เพราะนอกจากจะเป็นกลุ่มคนที่มีจำนวนมากที่สุดแล้ว

และสวิงคั่วได้ทุกวินาทีอีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน